คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาติดตามเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงเลยก็ว่า

แถมที่สำคัญยังมีการลบรูปแล้วก็ตั้งค่าไอจีเป็นส่วนตัวอีกด้วย

ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็หวานแหววกันอยู่ดีนะคุณ

คัญเนี่ยสงกรานนี้พี่อ้ำเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวยุโรป
แล้วไฮโซโพกเนี่ยก็จะตามไปด้วย
เราก็เลยเข้าไปส่องภาพในไอจีของคุณอ้า
คือก็ยังมีภาพหมู่คณะที่เขาไปเที่ยวกัน
ซึ่งก็มีไฮโซโพกร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ทางด้านไฮโซโพกเองสถานการณ์ยังปกตินะคะยังคงกดติดตามไอจี
ภาพคู่สวีทสวีทกันก็ยังคงอยู่ครบ
แฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์งงกันยกใหญ่เลยคุณว่า
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือเปล่า

หรือว่าซุปตาคนสวยแค่ถือเคล็ดตัวเลขคนติดตามให้เป็นตัวเลขมงคล
เหมือนที่เคยทำมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
โดยแหล่งข่าวคนใกล้ชิดก็ไม่สามารถให้ข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ
บอกแค่ว่ารอติดตาม สิบสาม เมษายนนี้
พี่อ้ำเนี่ยมีคิวออกงานจัดเต็มเป็นนางสงกรานด้วย
จะมีประเด็นดุเดือดช็อกหัวใจแฟนคลับหรือไม่
อันนี้เนี่ยต้องรอติดตามนะคะ

คาดเดากันว่าหรือว่าอาจจะเป็นแค่การงอนกัน

ชาวโซเชียลเขาตั้งข้อสังเกตก็คือ
เมื่อวานนี้คุณอ้ำเขาไปออกงานซึ่งเป็นงาน
เปิดตัวธุรกิจของคุณกึ้งเฉลิมชัย

ซึ่งคุณกึ้งเองเนี่ยเขาก็เคยแบบว่ากุ๊กกิ๊กกัน

อันนี้จะทำให้ไฮโซโพกเนี่ยเกิดอาการหึงหวงหรือเปล่า
เพราะว่าคนที่เขาเชียร์คุณกึ้งกับคุณอ้ำเนี่ย

อาจจะมีงอนกันหรือเปล่าไม่รู้

น่าจะได้ชี้แจงเรื่องนี้แบบยาวแน่นอนนะคะ